นายบัญชาชุติมันตานนท์ปศุสัตว์อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา
นำเจ้าหน้าที่ออกให้บริการตรวจสุขภาพฉีดวัคซีนป้องกันโรคในสัตว์เท้ากีบ
หลังสภาพอากาศหนาวเย็นลงอย่างมาก เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์เลี้ยงของเกษตรกรเจ็บป่วยล้มตาย
พร้อมทั้งแนะเกษตรกรให้ดูแลสุขภาพสัตว์ให้มากขึ้น ควรตรวจสุขภาพสัตว์ประจำปี
ทำวัคซีนในช่วงที่สัตว์ยังมีสุขภาพที่ดี ตรวจอุจจาระเพื่อหาพยาธิและมีการถ่ายพยาธิอย่างน้อยปีละสองครั้ง
เสริมก้อนแร่ให้กับสัตว์เพื่อช่วยเสริมให้มีสุขภาพดีขึ้น
หญ้าที่ใช้เลี้ยงสัตว์ควรตัดและตากแดดไว้ หนึ่งถึงสอง แดดเพื่อลดปริมาณตัวอ่อนพยาธิที่ติดตามใบหญ้า
และถ้าบริเวณที่เลี้ยงมียุงเหลือบแมลงวันจำนวนมาก ควรมีมุ้งครอบคอกสัตว์ในช่วงเวลากลางคืนด้วย